พาคุณผู้ชมไปที่พยาวแล้วครับเพราะว่ามีการพบคัมภีร์โบราณ
ในอำเภอเมืองพยาวอายุหลายร้อยปี
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องเร่งสำรวจวิจัย
ค้นคว้าถึงความเก่าแก่เหล่านี้นะครับ
สำหรับปั๊บสาหรือพับสา ครับ

หนึ่งที่ใช้บันทึกเรื่องราวต่างเช่นเดียวกับใบลาน
ลักษณะก็จะคล้ายกันนะคะเห็นจากภาพแล้ว
เรียกว่าปั๊บสาแล้วคราวนี้เป็นปั๊บสาโบราณด้วยนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
วิทยาเขตพยาวร่วมกันตรวจสอบคัมภีร์ใบลาน
และปั๊บสาโบราณกว่าพันเล่มนะโหเยอะมาก
ที่พระวิโมนยานมุณีหรือว่าครูบาบุญชื่น
รองเจ้าคณะจังหวัดพยาวเจ้าวาดวัดลีอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ท่านเก็บรักษาไว้ดูสิ เยอะมากครับ
โดยนักวิชาการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัย
วิทยาเขตพยาวก็คือคุณจักรแก้วนามเมืองบอกว่า
ทางมหาวิทยาลัยมีโครงการวิจัยสำรวจเอกสารโบราณ
จากการตรวจสอบคัมภีร์ใบลานและก็ปั๊บสาโบราณภายในวัดลี
พบธรรมคัมภีร์โบราณส่วนใหญ่อยู่ในสภาพที่แบบ
คือไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะฮะแตกหักเสียหาย
ส่วนมากก็เป็นการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธตำนานพระอภิษฐรรม
มหาชาดกพระสูตรพระวินัยตำนานตำราและก็ธรรมะทั่วไป
อีกจำนวนมากครับก็เป็นพันๆเล่มอะเนาะ ค่ะ
โดยเรื่องที่น่าสนใจเป็นตำนานวัดพระเจ้าตนหลวง
หรือว่าวัดศรีโคมคำพระอารามหลวงอายุกว่า ห้าร้อย ปี และไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน ก็คือตำนานอ่างฉลงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีอยู่ในวัดลีเพียงแห่งเดียวเท่านั้น
เป็นบันทึกที่สำคัญมากนะครับ
โดยธรรมคัมภีร์แต่ละเล่มอายุเขาประเมินว่า หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปีขึ้นไป
ด้านครูบาบุญชื่นบอกว่าหากทางมหาวิทยาลัยสำรวจวิจัยค้นคว้าเสร็จแล้ว
อยากจะนำคัมภีร์และปั๊บสาโบราณทั้งหมดนี้
เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เวียงพยาวภายในวัดลีเองแหละนะฮะ
สถานที่ที่ท่านเจ้าอาวาสท่านเคยเก็บรักษาไว้
แต่จะเก็บไว้ให้ดีขึ้นเพื่อเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์
เป็นมรดกทางธรรมคัมภีร์
ส่งต่อให้พุทธศาสนิกชนได้ศึกษาต่อไปด้วย

ใช่ค่ะและที่สำคัญมีมาก
และในปั๊บสาหรือว่าพับสาก็จะเป็นความรู้
หรือว่าบันทึกประวัติศาสตร์ต่างด้วย